วันนี้ก็มีความเคลื่อนไหวไปแจ้งความฮะ
ไปแจ้งความดำเนินคดีกับตำรวจชุดคลี่คลายคดี
ฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ครับ

ไปยื่นหนังสือต่อพลตำรวจตรีจรูลเกียรติปานแก้ว
ท่านผู้บังคับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ
เพื่อร้องทุกข์กล่าวโทษกับคณะพนักงานสอบสวนตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
พนักงานสอบสวนสพเมืองนนทบุรี
ตามคำสั่งของผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
แล้วก็คนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเลย ที่ทำคดีนี้
ฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
จากการสืบสวนสอบสวนคดีคุณแตงโมเสียชีวิต
คุณอัจฉริยะเปิดเผยบอกว่าสาเหตุที่ดำเนินคดีคณะทำงานชุดนี้
หรือเนื่องจากเขาเห็นว่าพนักงานสอบ
มีหน้าที่รวบรวมพยานหลักฐานแต่ไม่ทำตามระเบียบ

เรือของกลางในช่วงแรกไม่เก็บรักษาหลักฐาน
ปล่อยให้ใครก็ไม่รู้เข้าถึงวัตถุพยานได้ง่ายเหลือเกิน

ทำไมตรวจไม่เจอเส้นผมสามเส้นตั้งแต่ครั้งแรก
สี่จึงไม่มีความน่าเชื่อถือ
เชื่อว่าทั้งหมดนี้เป็นกระบวนการสร้างหลักฐานเท็จครับ
รวมถึงกรณีการส่งฟ้องคุณกระติกในข้อหาให้การเท็จ

อันนี้นะฮะมีการแจ้งข้อหากระติกเพิ่ม
แล้วก็ขอถอนคดีจากศาลแขวงจังหวัดนนทบุรี

คณะทำงานไม่มีประสิทธิภาพขาดทักษะขาดประสบการณ์
แล้วก็การย้ายสถานที่ชันสูตรศพครั้งแรก
แล้วก็ไม่สามารถตอบคำถามเรื่องบาดแผลที่ต้นขาของคุณแตงโมได้
หากเป็นแบบนี้จะทำให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ไม่มีความน่าเชื่อถือนะคุณอัจฉริยะว่า
แล้วก็ยังยืนยันด้วยนะครับว่าหลักฐานที่เอามาเปิดเผยเป็นของจริง
แต่ไม่ยืนยันว่าอยู่ในสำนวนคดีหรือไม่
เดี๋ยวเขาจะรอก่อน ยี่สิบหก เมษายนนี้ให้ตำรวจแถลงก่อน
แล้วเขาจะแถลงเอาหลักฐานมาเปิดเผยคู่กันไปเลยครับ
มันเป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนที่ต้องดูแลในการเก็บรักษาของกลาง
อีกประเด็นหนึ่งคือ แล้วทำแบบนี้ผมจะเชื่อใจได้ไงว่าคุณมาตรวจเลือดบนเรือเนี่ย
วัตถุพยานสำคัญเนี่ย แล้วขนาดเส้นผมสามเส้นเนี่ยคุณบอกคุณยังมองไม่เห็นเนี่ย
แล้วเลือดทั้งลำเนี่ยคุณจะตรวจเจอแล้วผมจะเชื่อใจได้ไงว่าสิ่งที่คุณตรวจเนี่ยมันน่าเชื่อถือไหม
ถูกไหมครับวัตถุพยานต่างเหล่านี้เป็นวัตถุพยานที่จะสามารถชี้ให้เห็นถึงคนที่กระทำความผิดได้
นักข่าวถามถามบอกว่าคุณอัจฉริยะแล้วที่คุณแม่ของคุณแตงโม
เขาบอกว่าที่คุณอัจฉริยะออกมาเคลื่อนไหวเนี่ยนะ ท่านไม่ได้ให้ค่าเลยนะ
คุณอัจฉริยะตอบกลับมาเหมือนกันบอกก็ไม่ได้ให้ฆ่าคุณแม่เหมือนกัน
นะฮะยืนยันว่าที่เขาทำเนี่ยไม่ได้ทำเพื่อคุณแตงโมคนเดียว
แต่ทำเพื่อความเป็นธรรมในกระบวนการยุติธรรมนะฮะในฐานะที่เขาเป็นประธานช่วยเหลือเหยื่ออัธยากรรม
นั่นก็เป็นมุมมองของนายอัจฉริยะนะคะแต่ที่ทนายเดชาออกมาพูดเนี่ย
ก็ในเชิงไม่ปลื้มแล้ว บอกคุณแม่เองก็ไม่ปลื้มนะคะแล้วบอกว่า อืมครับ
การที่นายอัจฉริยะออกมาแถลงเปิดหลักฐานในคดีของคุณแตงโมเนี่ยมันทำให้รูปคดีเสียหาย
เดี๋ยวหลังจากตำรวจแถลงปิดคดีแล้วจะเช็คบินค่ะใครที่หิวแสงเนี่ยจะโดนเช็คบิน
ทนายเดชาบอกนะคะเออแล้วก็บอกไปถึงเรื่องของนายอัจฉริยะที่ออกมาแถลงเนี่ยค่ะ
อย่างที่บอกเลยก็คือว่ามันไม่เหมาะสมเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมไม่ควรมายุ่งเกี่ยว
ถ้าหากว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ซึ่งจะมีการแจ้งความกับพวกหิวแสงด้วย
โดยได้แจ้งกับคุณแม่ของคุณแตงโมไปแล้วทนายเดชาบอกเก็บหลักฐานไว้ทุกอย่าง
ไม่ว่าจะเป็นการไปให้สัมภาษณ์การไปแถลงข่าวต่างๆส่วนคลิปที่นายอัจฉริยะเอามาเปิดเผยเนี่ย
นายเดชาบอกเห็นแล้วซึ่งเป็นคลิปเก่าที่เห็นกันมาอยู่แล้วทำแบบนี้ทำให้เกิดความสับสน
และถ้าหากในอัจฉริยะตั้งใจจะช่วยคุณแตงโมด้วยความบริสุทธิ์ใจจริง
ควรไปให้ข้อมูลกับตำรวจไม่จำเป็นต้องมาออกสื่อ
เรื่องบาดแผลที่ขาทนายเดชาบอกว่าได้ทราบในสำนวนแล้วว่าเกิดจากอะไร
และไม่เป็นอย่างที่นายอัจฉริยะพูดรวมถึงเส้นผมตำรวจก็ได้ดำเนินการหมดแล้วค่ะ
ทางคุณแม่ของคุณแตงโมก็พอใจในการทำคดีของตำรวจจากหลักฐานที่มี
เพราะพยานหลักฐานมีเท่านี้ไม่สามารถแจ้งได้ว่าเป็นการฆาตกรรม
ทนายเดชาบอกว่าตัวคุณแม่ตอนนี้สบายดีแต่พอเห็นการแถลงข่าวของนายอัจฉริยะ
ก็เริ่มจะเครียดอีกแล้ว อย่างไรก็ตามนะคะ เชื่อว่าผลการแถลงข่าว
ปิดคดีวันที่ ยี่สิบหก เมษายนนี้จะเป็นที่พอใจพอสมควร
แต่ไม่รู้จะถูกใจหรือไม่เพราะก็เชื่อกันไปว่าเป็นการฆาตกรรม ของนายอัจฉริยะทำให้ รูปคดีของแตงโมเสียหายนะครับ ซึ่งผมก็ได้แจ้งคุณแม่แล้วนะครับหลังจากวันที่ ยี่สิบหก เมษายนไปแล้วเนี่ยก็ ก็จะมีการดำเนินคดี
ส่วนคุณอัจฉริยะจะถูกดำเนินคดีหรือไม่ก็คิดเองนะครับ นะฮะก็คือหลังจากส่งสำนวนแล้วก็จะมีการดำเนินคดีอยากให้เกิดข้อสงสัยว่าแตงโมเป็นอะไรตาย ตกหัวเรือท้ายเรือประมาทเจตนา
หรือความผิดของแตงโมเองสับสนไปหมดแล้ว
แสดงให้เห็นว่าคนเหล่านี้ไม่ได้รักแตงโมจริงผมก็บอกคุณแม่ไปแล้ว
เขาไม่ได้รักแตงโมจริงรักแตงโมจริงเขาจะไม่สร้างความสับสน
สมมุติว่าเขามีความเห็นอะไรที่ดูแล้วแตกต่างกับตำรวจ
เขาต้องไปพบพนักงานสอบสวนแบบเงียบๆ